บอกเลยว่าอย่าให้คนพูดน้อยเนี่ยได้พูดนะพูดทีนึงเนี่ยตอบกันหน้าทั้งเมืองเลยนะคุณผู้ชมนะ
นี่แหละค่ะต้องบอกว่าเป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกเกี่ยวกับรูปคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานะคะ
ของคุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมนั่นเอง
ที่ทราบกันดีตั้งแต่มีข่าวเกิดเรื่องเกิดราวมาคุณเบิร์ตเองไม่เคยให้สัมภาษณ์
หรือว่าโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นในเรื่องการเสียชีวิตเลยค่ะ
จากข้อความที่ยังคงส่งบอกว่าคิดถึงแฟนสาวผู้ล่วงลับนะฮะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่นี่นะคะได้แถลงข่าวสรุปสำนวนคดีการเสียชีวิตของแตงโมไป

คือต้องมีการเซ็นเซอร์เพราะว่ามันเป็นคำค่อนข้างหยาบคายนะฮะ
ขอบอกอย่างนี้แล้วกันเขาบอกว่าอุบัติเหตุพ่อเหรอลองเป็นแม่ดูสิ
ก็นี่แหละค่ะหลายคนก็บอกว่าโอ้โหนี่คือความในใจของคนที่เก็บไว้แบบสุดแล้วจริง
คุณเบิร์ตไม่เคยพูดไม่เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในคำตัดสินหรืออะไรต่างของเจ้าหน้าที่หรือการทำงานใดเลย
แต่พอฟังแบบนี้เชื่อว่าคุณเบิร์ตคงจุกในอกจริง
นอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพตัวเองนั่งมองพระอาทิตย์ที่กำลังตกดินอยู่กับเพื่อนๆที่ริมทะเลนะฮะ
แล้วก็แท็กไปที่ไอจีของแตงโมนิดา
ภาพนี้ภาพเดียวคุณผู้ชมชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณเบิร์ตเนี่ยเกือบจะ สองพัน ข้อความเลย
หนึ่งในนั้นมีพี่หนิงปณิตาด้วยค่ะเข้ามาคอมเมนต์ด้วยรูปชูสองนิ้ว
สื่อความหมายบอกว่าให้เบิร์ตสู้นะ
ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาซัพพอร์ตคอมเมนต์ของพี่หนิงกันอีกเยอะเลยนั่นเองนะคะ
อย่างที่หลายคนพูดกันอย่าให้คนไม่พูดได้พูดออกมาบ้าง
มันสะเทือนจริงนะคุณผู้ชม

ก็เรื่องราวเกี่ยวกับคุณแซนนี่แหละค่ะ

ก็พูดแค่ในรายการเขาก็จบแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดแล้ว